ความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้
ถ้าท่านเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับก็คงจำกันได้นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เดินเข้าไปในร้านขายยาดอง
อยู่ในซอยเทศบาลสามตำบลศรีชนอำเภอศรีชน
เนี่ยฮะถือมีดไปด้วย นะแล้วก็คือเล็งแล้วล่ะ ค่ะ
ว่าจะไปหาคนที่บอกว่าเป็นคู่อริ แล้วก็ใช้มีดเนี่ยแทงแทงแทงแทง บึ้ง บึ้ง บึ้ง ค่
นะครับ ที่ก่อเหตุเพราะว่าหึงหวง คิดว่าผู้ชายคนนี้ไปจีบภรรยาของตัวเอง ใช่
ที่ผู้ชายคนนี้เขาก็นั่งอยู่กับภรรยาเขานะคะที่โต๊ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะ ใช่เขาสนิทกันด้วยทั้งคู่เนี่ย
อายุจะต่างกันแต่ว่าเขาก็คงเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับ
ตกลงวันนี้ครับคนที่ก่อเหตุที่ไปแทงเขานะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยนายอรุณช่วยทองหรือว่าในไข่
อายุสี่สิบสามปีซึ่งถูกออกหมายจับเอาไว้ก็มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
ให้ญาติเนี่ยพาไปมอบตัวกับตำรวจสพศรีชนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตที่ถูกนายอรุณแทงนะครับก็คือนายภัยรัฐแก้วการอายุห้าสิบสองปี
เป็นช่างรับเหมาติดตั้งหลังคาเหล็กความจริงแล้วเป็นเพื่อนกัน สนิทกันนะครับ ค่ะ
แต่ว่านายอรุณเขาระแวง ว่านายภัยรัฐผู้ตายจะแอบไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับแฟนสาวของตัวเอง
แต่ว่ามีคนห้ามปรามเอาไว้กระทั่งเมื่อวานนี้ก็ตามหาเขาแล้วก็ไปแทงเขา

แต่ปรากฏว่า ในการสอบปากคำผู้ต้องหานายอรุณช่วยทองหรือว่าในไข่นะคุณเขียนมาสอน
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นแบบนั้นนะ แต่ว่านายอรุณปฏิเสธ
คือเขายอมรับแค่ว่าเขาเคยมีเรื่องชกต่อยกับผู้ตายในคืนวันลอยกระทง ค่ะ
แต่ภาพตามกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่ถือมีดอะไรไปแทงเขาเขาไม่พูดเลย
แต่ภาพมันก็ค่อนข้างชัดนะ ตำรวจถามอะไรเขาไม่พูดเลย
ปฏิเสธอย่างเดียวนะบอกขอไปสู้คดีในชั้นศาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาไว้นะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับ
แล้วทางญาติญาติก็มายื่นหลักทรัพย์ห้าแสนบาท
ในการขอประกันตัวสู้คดีพนักงานสอบสวนก็ให้ประกันตัว
ในชั้นของพนักงานสอบสวนนี้นะครับเพราะถือว่าเมื่อคืนก็มามอบตัวกับ
สพศรีชนนะฮะโอ้โหนี่ฮะ ค่ะ
แต่ว่ายังปฏิเสธอยู่เลยอะ ตำรวจบอกเลยว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
อุกอาจนะเดินไปดุมเอามีดมาแล้วก็แทงเขาเลยอะ
ใช่ท่านภูมิกับการสภ.สิชนบอกว่าแม้ว่านายอรุณจะปฏิเสธ
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานที่แน่นหนามากโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถดำเนินคดีเอาผิดได้อย่างแน่นอน อืม อืม ตอนแรกเนี่ยคาดว่าเหมือนกับขับรถมาเห็นบังเอิญเจอ
ว่าอ้าวนั่งอยู่ร้านนี้จอดรถแล้วก็เดินไปแทงเลยแต่ว่าในรถก็พกมีดมาด้วยไง ใช่